ที่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่วังน้ำเขียวนครราชศรีมา

เมื่อวานนี้ก็นำร่างของผู้เสียชีวิตกลับบ้านที่กาลสิน
ก็ไปประกอบพิธีทางศาสนานะคะ
เพราะว่าผู้ที่อยู่บนรถทัวร์คันนี้เป็นญาติกันทั้งหมดเลย

เดี๋ยวจะมีพิธีชาปนกิจศพในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ค่ะ
ญาติญาติก็ได้นำศพผู้เสียชีวิตนะคะ
ไปที่วัดป่าพุทธมงคลอำเภอเมืองจังหวัดกาลสิน

ญาติญาติก็ยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
เพื่อนบ้านก็มากันมาให้กำลังใจครอบครัวของผู้เสียชีวิตค่ะ
จะมีการชาปนกิจศพผู้เสียชีวิตวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้นะคะ
นายบุญจันทร์จำปาศรีอายุห้าสิบเจ็ดปี
สามีของนางนภาวันจำปาศรีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุในครั้งนี้
ก็บอกนะคะว่าจากการพูดคุยกับญาติที่รอดชีวิตจากอุบัติเหตุในครั้งนี้เนี่ย
ก็รู้ว่ารถทัวร์คันนี้มีคนขับเพียงคนเดียว
ไปพร้อมกับกระเป๋ารถทัวร์อีกหนึ่งคน
คือเคยเตือนภรรยาแล้วเคยเตือนญาติญาติแล้วว่าไม่น่าจะปลอดภัย
ก่อนเกิดเหตุรถก็สายไปสายมาวิ่งเร็วด้วยนะคะ
ผู้โดยสารเดินไปเตือนคนขับแล้วด้วย แต่คนขับก็ยังขับเร็วอยู่อะค่ะ อืม ครับ
จนสุดท้ายเนี่ยมีกลิ่นเหม็นไหม้แล้วก็เกิดโศกนาฏกรรมนี้ขึ้น
ส่วนตัวมองว่าเป็นความประมาทไม่น่าให้อภัย
ควรยกเลิกกิจการบริษัทรถทัวร์นี้ไปเลยค่ะ
เป็นคือจังมันเป็นมาเสพยาบ้าจนหลงที่

ได้นำศพผู้เสียชีวิตมาบำเพ็ญกุศลสี่ศพนะคะ
เพื่อนบ้านเดินทางมาร่วมไว้อาลัยและให้กำลังใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยเช่นเดียวกัน
เพื่อนบ้านของผู้เสียชีวิตบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหมือนฝันร้ายค่ะ
ไม่มีใครคาดคิดจริงว่าจะเกิดขึ้นนะคะเพราะว่าทุกคนนั้นก็เป็นคนดี
หลังรู้ข่าวตำรวจจับกลุ่มคนขับรถได้ก็คือนายกฤษณะเนี่ยนะคะ
แล้วก็นายกฤษณะก็สารภาพว่าเสพยาบ้าก่อนขับรถ
พอรู้เท่านี้ญาติโอ้โหรับไม่ได้จริงนะคะว่า
มันไม่ใช่แค่อุบัติเหตุธรรมดามันคือความประมาท
ที่คนขับรถเสพยาบ้าเนี่ยค่ะทำให้เกิดโศกนาฏกรรมในครั้งนี้นะคะ
เขาเป็นคนดีนะพี่หนุ่ยนะครับ แกชอบไปวัดชอบไปทำ
บุญอย่างนี้ไงแกเป็นคนดีเลยล่ะกับน้องกับอะไรแกก็เป็นคนดีเลย คือเขาไม่น่ามาตายอย่างนี้ไง คือไม่ใช่อุบัติเห
แบบ มันไม่ใช่เรื่องสุดวิสัยอะฉันว่ามันเป็นเพราะ
ความประมาทนะ เรา กับเรื่องแบบนี้เนาะเราสูญเสียไปเท่าไหร่แล้วไม่คิด
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมเจ้าของบริษัทรถทัวร์คันนี้
นายสายันบุญสนานเจ้าของกันเองทัวร์
ก็เดินทางไปแสดงความเสียใจ ต่อญาติของผู้เสียชีวิต
แล้วก็บอกว่าไม่รู้มาก่อนจริงว่านายกฤษณะคนขับรถทัวร์

การจ้างคนขับรถของบริษัทเขาจะจ้างมาขับ
ในช่วงที่มีงานเหมาทัวร์เท่านั้น
จ้างเป็นครั้งคราวอะค่ะเป็นครั้งครั้งไปใช่
ไม่ได้จ้างเป็นพนักงานขับรถประจำ ครับ
แต่ก็ยืนยันว่าตรวจสภาพรถทัวร์เป็นประจำ
ตรวจสภาพรถก่อนออกเดินทางทุกครั้ง
ตอนนี้อยู่ระหว่างยื่นเอกสารให้กับบริษัทประกันภัย
เพื่อทำเรื่องขอสินใหม่ทดแทนให้กับทางญาติของผู้สูญเสียค่ะ ผมเมื่อคืนผมไปวิ่งเรื่องเรื่องเงินกับ
บริษัทอาคเนย์เขาก็ตกลงว่ายินยินยอมที่จะชดใช้ให้กับผู้เสียชีวิตทั้ง สิบแปดคนครับผม อยากฝากถึงอะไรกับญาติๆอีกรอบ ผมก็วันนี้ที่ผมมาผมได้นำพวงหรีดมาทั้งหมดสิบแปดพวงหรีด
ผมก็ขับ รถตะเวนไปที่ ผู้เสียชีวิตแต่ละจุดครับ
อันนี้เป็นจุดที่ สิบเจ็ดครับ
แล้วก็เหลืออีกจุดหนึ่งผมต้องไปเคารพศพท่านอีกครับผม
ผู้ว่าราชการจังหวัดกาลสินนายไกรสอนกองฉลาด
เร่งรัดให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่
ฟูสภาพจิตใจครอบครัวของผู้เสียชีวิต
ต้องใช้เวลาคุณภาคภูมิเดือนสองเดือนสามเดือน
กว่าสภาพจิตใจจะกลับคืนมานะคะในเบื้องต้น
ส่วนการจ่ายเงินชดเชยก็จะเร่งรัดตามกฎหมายค่ะ
ค่าชดเชยสูงสุดนั้นบริษัทอาคเนประกันภัยเขาจะต้องจ่ายให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตรายละ หกแสนห้าหมื่น บาทนะคะ
ส่วนด้านคดีขึ้นอยู่กับท้องที่ที่เกิดเหตุถ้าครอบครัวของผู้เสียชีวิตเห็นว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม
ก็พร้อมให้ทางสำนักงานยุติธรรมเข้าช่วยเหลือทางกฎหมาย
ส่วนความคืบหน้าการตรวจสอบรถทัวร์ของบริษัทนี้นะคะ นายกฤษดามะลิซ้อน ขนส่งจังหวัดกาฬสินธุ์บอกว่า
มีรถทัวร์ท่องเที่ยวอยู่ทั้งหมดสามคันค่ะขายไปแล้วหนึ่งคันเหลือสองคัน
ก็คือรถทัวร์หมายเลขกไก่สเสสามศูนย์ศูนย์หนึ่งหกหนึ่งคันที่เกิดเหตุ
ครับ ล่าสุดเนี่ยขนส่งจังหวัดกาลสินเพิกถอนทะเบียนแล้วนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งคันที่เหลืออยู่กไก่สเสือ
ก็เรียกให้ผู้ประกอบการนำไปตรวจพรุ่งนี้ค่ะ บริษัทกันเองทัวร์เป็นบริษัทที่ทำกันมาแบบรุ่นสู่รุ่นน่ะนะคะ
ก่อนหน้านี้เคยให้บริการรถบัสประจำทางระยะสั้นสายขอนแก่นกาลสิน
แล้วก็หันมาทำทัวร์แบบเต็มรูปแบบ สิบห้า ปีแล้ว ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุรุนแรงแบบนี้
แต่ก็เป็นไปได้ว่าผู้ประกอบการรถนำเที่ยวอาจจะยุติการทำทัวร์จากเหตุการณ์นี้เขาอาจจะหยุดกิจการไปเลย